ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ

นำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยครับ

ในโครงการรถไฟชาญเมืองสองเส้นทาง
บรรยากาศทั้งหมดรวมทั้งบรรยากาศก่อนการประชุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีเชิญชวนคนไทยดื่มน้ำประปาแทนน้ำดื่มจากขวดครับ
เพราะมีกระบวนการทำที่สะอาดและราคาถูก
และยังได้รับรองการ รับรองมาตรฐานจากนานาชาติครับ

ครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเดิน
เดินทางเยี่ยมชมบูธของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
พระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ซึ่งจะมีการสร้างฝ่ายจำนวน แปดสิบสี่ แห่ง
ในพื้นที่ป่าแดนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคม สองพัน
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินเยี่ยมชมบูธ

โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการกว่า สิบห้า แห่ง
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำในประเทศ
โดยนายกรัฐมนตรีนั้นได้ทดลองดื่มน้ำประปานะ
แล้วก็บอกว่าดื่มแล้วแยกไม่ออกว่าแก้วไหนเป็นน้ำประปา

เพราะมีความสะอาดและรสชาติคล้ายกันหมด

อยากให้ทุกคนนั้นหันมาดื่มน้ำประปาแทนการซื้อน้ำขวด

ก็ยกให้ไทยเป็นแกนนำเกี่ยวกับเรื่องนี้
ส่วนที่บ้านของตัวเองนั้นก็ใช้น้ำประปาทำน้ำดื่ม
แต่เพราะเป็นคนแก่ครับจึงต้องเอาไปต้มก่อน
ซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้บอก
ให้เด็กนักเรียนนั้นได้เข้าร่วมกิจกรรม
ตั้งใจเรียนและแนะนำให้เลือกอาชีพ

เพราะในปัจจุบันนั้นบางสาขาวิชาก็มีบุคลากรมาก

แล้วก็ขอให้ฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่และผู้ใหญ่
ที่จะคอยแนะแนวทางการเลือกอาชีพในอนาคตครับ
แต่ขออย่าไปฟังคนที่ชอบพูดจาบิดเบือน
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

จะเชิญนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยครับ

เนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญ
ว่าเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการขอออกหมายจับแล้ว
และย้อนถามสื่อว่าทำไมถึงไม่เคยมองว่า

สื่อจะทำอย่างไรจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร
และถ้าหากมีการคาดการณ์ผิดอย่างนี้
ก็จะต้องติดคุกและต้องรับผิดชอบหรือไม่

เป็นวันเกิดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี

เจอท่านเลย ไป ไปฝากทำไมอะ ว่า ท่าน ท่าน ผมไม่รู้ว่าท่านจะรับหรือ เปล่า อะไรฮะ ก็ให้ก็ก็ผมก็อยากให้ท่านอยู่เฉยๆนะ ก็อยากให้ให้คือให้ต้องปล่อยให้คสชทำงานซะก่อนช่วงนี้นะครับทุกอย่างก็เไม่ค่ะฝากฝากงานวัน เกิดฝาก ให้ ให้ช่วย ทำอะไรไหมฮะฝากให้ ช่วยทำอะไรไหมฮะ อยากให้คุณทักษิณช่วยทำอะไรไหมฮะ ราคสชก็เดินไปนะครับถ้ามันไปไม่ได้ไงค่อยว่ากันนะครับ
อันนี้ก็ยังทำอยู่นะอยู่ในรถแมพอยู่แล้วนี่นะ
ว่าไป

ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในการทำประชามติ

ว่าทั่วประเทศนั้นมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด เก้าหมื่น กว่าแห่ง
อาจจะมีเหตุการณ์ตามที่เป็นข่าวไปบ้าง
แต่ก็คงไม่ต้องสั่งการอะไรเป็นพิเศษครับ
และมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว
ในส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
จะมีการพิจารณาร่างพระราชกำหนด
การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ
รวมไปถึงการอนุมัติพิจารณาโครงการระบบรถไฟชานเมืองสองเส้นทาง
ซึ่งจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายวันนี้ครับ

ติดตามผลการประชุมในช่วงบ่ายกับหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ ส่วน